มีข่าวเศร้าในวงการส่งนะฮะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะครับ
ชาวพุทธด้วยนะครับวันนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือว่าสมเด็จช่วงท่านมรณภาพอย่างสงบแล้วนะครับสิริอายุรวมคือเก้าสิบหกปี
พันศานะครับ โดยทางโรงพยาบาลสุริราชแถลงการเรื่องสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
จ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญเข้ารับการรักษาอาการอาภาษณ์ในโรงพยาบาลสิริราช
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยคณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอาการอาพาธในโรงพยาบาลมาโดยตลอด
และเมื่อเวลาห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่ผ่านมา สมเด็จพระมหารัชมังคลาจา
สมเด็จช่วง ท่านได้มรณภาพอย่างสงบณตึก แปดสิบสี่ ปีชั้น หก โรงพยาบาลสิริราช
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ชื่อเดิมท่านคือช่วงสุดประเสริฐนะครับ
ท่านเป็นชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนอายุเจ็ดขวบเนี่ยบีดาท่านถึงแก่กรรม
ญาติก็ให้ บวชหน้าไฟนะครับเป็นสมเนรพร้อมกับพี่ชาย
หลังจากเสร็จสิ้นงานศพของบีดา
พี่ชายก็ลาศิกขาแต่ว่าสมเด็จช่วงท่านยังคงบรรพชาเป็นสมเนรอยู่ระยะหนึ่งนะฮะ
หลังจากนั้นก็ได้ลาศิกขาและตอนอายุสิบสี่ปี คือหนึ่งพฤษภาคมปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง
ท่านก็มาบรรพชาอีกครั้งเป็นสมเนร จากนั้นก็ บวชพระมาตลอดนะครับ
จนปัจจุบันเนี่ยเจ็ดสิบหกพันศานะฮะท่านมรณภาพ สิริอายุเก้าสิบหกปี
โดยท่านบรรพชาตอนอายุสิบสี่ที่วัดสังฆราชาเขตรัฐกระบังกรุงเทพนะครับ
จากนั้นย้ายมาจำพรรษาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นเจ้าวาดวัด แล้วก็ก่อตั้งสำนักเรียนวัดปากน้ำจนมีชื่อเสียงนะครับ
โดยเป็นสำนักเรียนที่สอบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้มากเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับ
สำหรับตำแหน่งสำคัญสำคัญด้านการปกครองสมเด็จช่วงท่านเคยเป็นเลขานุการสังคนายก
เป็นรองเจ้าคณะภาคสามเจ้าคณะภาคสามเจ้าคณะภาคสิบเจ็ดเจ้าคณะภาคเจ็ด
เป็นกรรมการมหาเถระสมาคม และเป็นเจ้าคณะใหญ่หนเหนือด้วยนะครับ
และเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบด้วย
วันนี้ทางรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
นายสิบบวรแก้วงามรวมทั้งพระพรหมโมลีท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ
สำหรับสมเด็จช่วงนะครับ กำหนดการต่างๆเบื้องต้น สิบสอง ธันวาคม
จากนั้น สิบนาฬิกาเปิดให้ประชาชนและลูกศิษย์มาส่งน้ำที่ชั้นสองของเจดีมหารัชมงคลนะครับ
และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะเข้าสู่กระบวนการส่งน้ำหลวงอาบศพนะครับ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ในช่วงเจ็ดวันแรก สิบสองถึงสิบแปด ธันวาคม
และทำบุญครบวันมรณภาพ และจะนับครบเจ็ดวันสิบห้าธันวาคม
หลังจากนั้นวันอื่นจะกำหนดวันสวดบำเพ็ญกุศลทุกสิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน
เว้นกรณีครบรอบเจ็ดวันห้าสิบวันและหนึ่งร้อยวัน ซึ่งจะมีผู้แทนพระองค์มาเป็นประธานในพิธีนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดปากน้ำประศรีเจริญวันนี้
ผู้ที่ทราบข่าวลูกศิษย์ลูกหาที่ทราบข่าวก็เดินทางมาที่วัดกันเยอะแยะเลยนะฮะ
เพื่อมาติดตามเรื่องของกำหนดการพิธีต่าง
รวมทั้งการแสดงความอาลัยแล้วก็มาเคารพต่อสมเด็จช่วงท่านนะฮะ ค่ะ